แต่ว่าพระในที่นี้คือพระสายแคมปิ้งค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าทางหมอปลาเนี่ย

เดี๋ยวคุณแล้วนักข่าวของเราก็วิ่งแทบไม่ทัน

จับเลย

นักข่าวเอ่ยหมอปลาเอ่ยช่างภาพเอ่ยค่ะ
เนี่ยฝ่าดงย่าริมป่าข้างทางในพื้นที่
ริมถนนบางปะอินที่อายุทยาเนี่ยนะคะ

พระสงฆ์เนี่ยวิ่งหนีออกมาจากที่นาของชาวบ้าน
แล้วคือเป็นเหตุการณ์ที่จีวอนปลิวคุณผู้ชม

หมอปลาเนี่ยเขาได้รับการร้องเรียนมาค่ะ

หมอปลาหมอปลามาดูหน่อยสิ
เนี่ยมีกลุ่มพระสงฆ์สักเก้ารูปได้เนี่ย
มีเขาเรียกว่าเป็นพระสายแคมปิ้ง
เพราะว่าเอาเต็นต์มากลางปักหลักอยู่ตรงที่นาของชาวบ้าน

ใช่ค่ะแล้วหมอปลาก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไง

ก็วิ่งกันจีวอนปลิวหนีกันไปคนละทิศคนละทางเลย

ได้ค่ะจับได้ได้แปดรูปเลย

แล้วตอนที่นำพระสงฆ์ทั้งหมดกลับมาตรงที่ตั้งเต็นท์เนี่ยนะ
พระสงฆ์หนึ่งรูปที่แอบวิ่งหนีเนี่ย
นักข่าวก็ต้องตามจับกันอีกรอบนึงค่ะแน่แน่

ใช่ค่ะดูจังหวะนี้หน่อยคุณผู้ชม
ลุยน้ำมาไงเนี่ยพี่ จ๋า เดินมาเนี่ย

ลงเลย
บงใหม่
อยู่วัดโศกทองอำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคามจะโยม
หลวงพี่ลงมาได้สี่วันเนี่ยหลวงพี่ออกจากวัดมาจะไปพัทลุงผม เอา มีมีมี
หลวงพี่ยังดูไม่หอบเท่ากับคนที่ถือกล้องเลยนะ
นักข่าวค่ะ วิ่งไล่วิ่งตามเนี่ยหอบแบบนี้เลย
ทีนี้พอคุมพระสงฆ์ได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะก็ตรวจสอบโดยรอบ
คือตรงนั้นตรง ที่นาของ ชาวบ้านคุณผู้ชม ดูสิเนี่ยเหมือนกับมีการเอาผ้าใบนะมากางแล้วนี่เป็นเต็นท์เลย คุณ ทั้งสอง ฝั่ง
เขาเลยเรียกว่าสายแคมปิ้งเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วก็มีข้าวของที่ได้จากการบินทบาทด้วย
มีสมุดจดนะตารางคิวค่ะคุณผู้ชมเป็นตารางบันทึกการบินทบาท
ปฏิทินว่าเออวันนี้จะไปที่ไหนยังไงบ้าง มีบัญชีรายรับที่ได้จากการบิณฑบาตด้วย
แล้วถามว่าเจอพวกแบบสุรายาเสพติดอะไรไหมไม่เจอนะคะ ครับ
ถามพระที่อาศัยอยู่เนี่ยท่านก็บอกว่าส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัด
มีพระที่รู้จักแนะนำมาบางรูปอยู่แค่สองสามวันนะ
บางรูปก็อยู่นานเกือบเป็นเดือนแล้วอะค่ะทีนี้ก็มีตารางกิจวัตรประจำวันเลย
ตีสี่ออกไปบินทบาทเอาขึ้นรถเมย์หรือว่าเหมารถชาวบ้านไป

ใช่แล้วก็กลับมาอีกทีนึงช่วงบ่ายเลยค่ะตรงจุดนี้
บางรูปก็บอกว่าที่มาอยู่ที่นี่สบายใจมากกว่าที่อัตมาจะไปตามวัด
ขี้เกียจจะสวดมนต์ขี้ เกียจจะทำวัด เดี๋ยวนะ เอา เอา
คือเป็นพระขี้เกียจสวดมนต์ทำวัดได้ด้วยเหรอคะ
แล้วก็ถามไงเอาแล้วเวลาจะขับถ่ายแล้วท่านทำยังไง
ใช้วิธีการขุดค่ะเอาเสียมขุดแล้วก็ขับถ่ายแล้วก็ฝังกลบ
นี่เหมือนเรียนรอดอเลย ใช่ ก็ บางทีมันก็ บางทีก็ แถวอนุสาวรีย์บ้างแถวสะพานควายแถวนี้แหละ หลวงพี่ไปบิณฑบาตที่ที่ไหนอะแล้วทำไมต้องไปไกลอะ ก็เคยไปมีญาติโยมเขา ที่นั่นเคยไปเคยแล้วทำไมเราถึงไม่ไปจำวัดอื่นอะ จองวัดที่ไหนนะ
นี่ค่ะก็เลยนำพระทั้งหมดไปที่วัดธรรมนาวาที่อายุทยา
แล้วก็มีเจ้าคณะตำบลคลองจิกสอบสวนด้วยตนเอง
ถามว่าทั้งหมดเป็นพระจริงไหมเป็นพระจริงนะ

ทีนี้หมอปลาบอกว่าเรื่องนี้ต้องให้สำนักพุทธตรวจสอบค่ะ

ส่วนที่มาทำเรื่องนี้ไม่ได้จะทำลายพระพุทธศาสนานะ
แต่ช่วยกันตรวจสอบให้วงการคณะสงฆ์วงการผ้าเหลืองดีขึ้น
หมอปลาก็บอกโอ้ต้องเปิดปฏิบัติการกับพระอีกแล้ว

ต้องมีผลประโยชน์ถึงคุณยอมอยู่ได้
ใครจะมาอยู่แบบเนี้ยเพราะโรงพยาบาลสงฆ์เขามีที่พักสงฆ์
หรือว่าใกล้เขาก็ยินดีให้พระเข้ามารักษาเนี่ย
นั่นคือการมุสาอยู่แล้ว
ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อผมไม่รู้ว่าเขาทำได้กี่ข้อ
เห็นว่ามีตารางบิณฑบาตตามสถานที่ต่างๆไม่ซ้ำกันเลยด้วย
ก็นี่ฮะเป็นสิ่งที่เราเจอเข้ามา
และอย่างมีพระบางรูปบอกว่าโยมอุปชาเนี่ย
มรณะตั้งแต่ปีสองสี่เก้าเก้าแปลกหรือเปล่าล่ะ
ลิ้นรัวพูดไม่ทันว่าจะถามอะไรเนี่ย